เอาคลิปต่อไปนี้นะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เขาบอกว่า
วัยรุ่นรวมตัวกันนะคะที่แม่ห้องศรค่ะ
และตอนนี้เขาก็ห้ามอยู่ด้วยนะการรวมตัวกันดื่ม
รออะไรล่ะคะตำรวจก็เข้าไปถามเข้าไปตัก

คุณผู้ชมได้ยินเสียงปั้งปั้งสองนัดไหม

นี่เป็นเสียงปืนจากทางตำรวจ
เพราะตำรวจบอกผมมาสองวัยรุ่นมีสิบ
เอาไม่ไหวค่ะแล้ววัยรุ่นบอกว่าคุณตำรวจคุณตำรวจเหยียบเท้าผม
คุณตำรวจก็งงเอาไปเหยียบตอนไหนล่ะ
สรุปสุดท้ายนะคะกลุ่มวัยรุ่นสิบคนนี้เขาก็เลยรุมตำรวจ
ตำรวจก็เลยต้องยิงปืนเปิดทางหนี
เคยได้ยินแต่โจรหนีตำรวจเนอะ
ตำรวจหนี หนีพลเรือนบ้างอืม

วัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นวัยรุ่นเผ่าลีซอในพื้นที่อำเภอปางมะผ้าที่แม่ฮ่องสอนนะคะ
เขาไปรวมตัวกันดื่มเหล้าที่ร้านอาหารตำรวจสายตรวจ
พอขับผ่านมาเอ้ารวมกลุ่มกันมั่วสุม
นี่มันฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อเนี่ย
เดี๋ยวมันจะติดโควิดสิบเก้านะ

วัยรุ่นคนหนึ่งพูดขึ้นมาเลยตามคลิป

จนตำรวจยิงปืนขู่เพื่อที่จะเปิดทางหนี

ถึงกล้าทำกับตำรวจนั่นตำรวจนะจ๊ะ
คนที่เอาคลิปมาโพสต์เขาให้ข้อมูลบอกว่า

ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เคลียร์เรื่องให้กับวัยรุ่นกลุ่มนี้ตลอดเลย
ก็เลยทำให้กลุ่มนี้ได้ใจไม่เคยกลัวใครเลย

ไม่กลัวค่ะจะรุมทำร้ายตำรวจเอานั่นแหละ
ตำรวจเห็นแล้วมีคลิปแล้วนะคะ

เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรก็จัดการนะคะ